บรรทุกคานสะพานมานะฮะน้ำหนักเกือบสิบตันนะฮะ
และทีนี้พอมาถึงจุดตรงนี้โอ๊ยเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุผลที่คนขับบอกว่าที่ไปชนครั้งนี้
จากข้างหลังบรรทุกมาหนักแล้ว

เหตุเกิดที่ถนน สามศูนย์สี่ ตำบลเสม็ดเหนืออำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
คนขับรถบรรทุกก็คือนายมนตรีแก้วนาบรีอายุสามสิบเก้าปี
ก็บาดเจ็บฮะมีแผลบริเวณหน้าผากแล้วก็หัวเข่านะครับ
ส่วนรถบรรทุกไปชนอัดติดกับเสาต่อหม้อสะพาน
อยู่ในสภาพตะแคงมีคานสะพานยาวที่เขาบรรทุกมาด้วยเนี่ย
ยาวประมาณถึงยี่สิบห้าเมตรน้ำหนักกว่าสิบตัน

ไอ้ที่เขาขนมาเนี่ยจะไปลงไซส์ก่อสร้างเนี่ยนะครับ

จริงจะไปส่งที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
จังหวะที่มาถึงที่เกิดเหตุมันเป็นทางเลี้ยวบริเวณแยกบางคล้า

วกกับคานสะพานที่บรรทุกมาน้ำหนักมากกว่าสิบตันครับ
ทำให้เบรกไม่อยู่นะฮะพุ่งทะลุแท่งแบรีเออร์
ไปชนต่อหม้อสะพานข้ามแยกที่กำลังก่อสร้างอย่างจังเลย
แถมยังชนเข้ากับห้องน้ำของคนงานก่อสร้างพังไปด้วย
ห้องน้ำเป็นเพลิงสังกษีพังเหมือนกันนะฮะ
โชคดีผมไม่เป็นอะไรมากรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างแล้วมามาไงอะพี่มาไง ผมมาจากนี่ครับ มาจากแปลงยาว เอาไปส่งไอ้นครปฐมครับพี่ อ๋อมาจากแปลงยาวแล้วกำลังจะไปไหนอะ อ๋อแล้วแล้วพี่คือไม่คุ้นทางเลยไงหรือ ว่า ก็ คือไม่คุ้นทางแล้วก็ก็คือ มัน มันหนัก เนี่ยมันหนักแล้วก็มัน ผมเอาไม่อยู่ครับ อ๋อมันหนักก็คือเอาไม่อยู่อืม แต่พี่พี่ไม่ได้ติดในรถใช่ไหม